คนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดอีกอาชีพหนึ่ง
ก็คือพ่อค้าแม่ค้าขายอาหารทะเล
เพราะว่าคนรู้สึกว่าไม่มั่นใจแล้วก็กลัวจะติดโควิด สิบเก้า นะครับ
แล้วก็บางพื้นที่อย่างจังหวัดระยองก็ไม่ไปเที่ยวกันด้วย
แม่ค้าขายอาหารทะเลที่หาดแหลมแม่พิมพ์ระยองท่านนี้
เขาบอกว่าไม่มีคนมาเที่ยวเลยครับคุณนักข่าว
จากเดิมขายหมึกได้วันละห้าสิบกิโลกรัมบอกว่าวันนี้ขายได้ตัวหนึ่งก็บุญแล้ว
ขายได้วันละตัวก็บุญแล้วครับ นี่คือสภาพของแหลมแม่พิมพ์ครับ
ไม่บอกเดี๋ยวไม่เชื่อนี่ให้ดูป้ายนะฮะที่ไปเช็คอินกันตรงนี้ด้วย
ที่ตะบนบ้านกล่ำอำเภอแกลงจังหวัดระยองสถานท่องที่สถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมอย่างมากนะฮะ
แต่ละวันเนี่ยเคยมีนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติมากันแน่นชายหาดครับ
ปัจจุบันเงียบเหงาเป็นหาดร้างริมถนนไม่มีรถจอดครับ
ร้านค้าร้านขายอาหารริมหาดไม่มีคนมาซื้อ
มองไปดูวางเวงพิกลคุณผู้ชมครับ
นี่คือหาดแหลมแม่พิมพ์ที่คุณผู้ชมเคยรู้จักครับ
แม่ค้าขายอาหารทะเลสดเล่าบอกว่านับตั้งแต่โควิดสิบเก้ารอบใหม่

ชายหาดแหลมแม่พิมพ์ที่เคยคึกคัก กลายเป็นหาดร้างครับ
เพราะว่าคนกลัวอาหารทะเลจากข่าวที่ตลาดกลางกุ้งสมุทรสาคร
แม่ค้าที่มีมากกว่ายี่สิบร้านทยอยกันปิดร้านกันไป
เพราะว่าขายไม่ได้ หรือไม่ก็ตกลงกันแบบนี้
สลับกันมาขายก็แล้วกันนะ
จะหยุดไปเลยก็ไม่รู้จะไปทำอะไรกินคุณผู้ชมแม่ค้าบอก
เพราะว่ามีอาชีพเดียวเลี้ยงคนทั้งบ้าน
ทนขายไป ทนขายไป จนกว่าจะแบกรับภาระไม่ไหว
นางสาวกำไรอำพันธองเธอเป็นแม่ค้าขายอาหารทะเลสดครับ
บอกว่าทุกวันนี้ขายขัดทุนทุกวัน
จากที่เคยขายหมึกได้วันละห้าสิบหกสิบโลนะครับ
วันนี้ตอนนี้ขายได้วันหนึ่งตัวหนึ่งก็ดีใจตายแล้ว
บางวันขายไม่ได้เลยเอาไปแจกเพื่อนบ้านช่วยกิน
เก็บไว้เดี๋ยวมันเน่านะฮะวิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาช่วยเหลือหน่อยครับ
เพราะเป็นพื้นที่สีแดงเข้มขณะนี้รอความชัดเจนจากการเยียวยาจากภาครัฐอยู่ครับ